ส่วนเรื่องเล่านะครับของการล้มบอลในหลีกบ้านเราเนี่ย
มันก็มีหลายเรื่องหลายราวมากในรอบ ยี่สิบสามสิบ ปีที่ผ่านมา
ซึ่งคนในวงการฟุตบอลนะครับคนที่เล่าให้ดีที่สุดก็คือนักข่าวนี่แหละ
เพราะนักข่าวจะมีระยะเวลาในการทำงานที่นานกว่านักฟุตบอล
ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยเราก็มีการรวบรวมซึ่งก็มีการเก็บข้อมูลพอสมควรเหมือนกันนะครับ
หยิบเรื่องนี้มาให้คุยอีกครั้งกับบรรดานักข่าวในสายกีฬาฟุตบอล
เกี่ยวกับเรื่องของวิวัฒนาการในการล้มบอลตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ
มันก็มีผสมผสานกันนะครับทั้งทีม แทงบอลเอง
หรือเซียนพนันเข้าไปคลุกคลีกับนักกีฬา เมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นประเภทเตะเสร็จก็ไปกินข้าวด้วยกัน
ไปเที่ยวด้วยกันเข้าโรงน้ำชงน้ำชาเข้าอาบอบนวดอะไรกันพวกนี้นะครับ
สมัยก่อนเนี่ยบรรดานักกีฬาก็เรียกได้ว่าคือค่าตอบแทนเขาน้อยนะครับ
ดังนั้นพอมีบรรดาโต้โผจัดรายการให้เนี่ยก็ไปเที่ยวไปเฮฮากันแล้วก็เป็นความสนิทสนม
ก็มีการนัดหมายกันง่ายๆอย่างสมมติว่าอยู่ในสนามเนี่ย
ถ้าครึ่งแรกได้เคลียร์ก่อน

คือเตะบอลขอให้ออกทางซ้ายทางขวาเนี่ย

คือถ้านักฟุตบอลที่มีรายได้เยอะขึ้น
แต่นักฟุตบอลบางคนก็อาจจะมีจุดอ่อน
คือมีรายได้เยอะแต่ใช้เยอะ
บางคนอาจจะไปเรื่องของติดการพนัน

ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นจุดอ่อน
จุดหนึ่งที่จะทำให้เซียนให้ความสนใจ

แต่เรื่องราวของการจ่ายตังค์

คือมันก็ผมว่ามันก็ถ้าเกิดจะมีการจ่าย

เช่นโอเคไปให้กันนัดที่ที่มันระโหฐาน
ที่มันไม่มีคนรู้หรือว่าไม่มีคนเห็นให้
หรือโอนแต่ไม่โอนเข้าบัญชีนักฟุตบอล

มีบัญชีญาติไหมมีบัญชีใครไหม
เพื่อที่จะไม่ให้มีการเขาเรียกสืบสาวกันเข้าไปถึงได้
แล้วมันจะมีความลึกซึ้งมากกว่านั้น
ก็คืออาจจะเป็นการตกเขียว
ตกเขียวในที่นี้ก็คือหมายความว่า
เข้าไปตีสนิทกับนักฟุตบอลที่อายุน้อยๆเยาวชน
ที่คาดว่าน่าจะขึ้นมาได้
มีการให้การสนิทสนมส่วนตัว
การพูดคุยกันการที่จะมอบของที่ระลึก
ให้กันที่แบบว่านักฟุตบอลคนนั้นชอบหรืออะไรประมาณอะไรอย่างนั้น
คือสร้างความคุ้นเคยกันมาเรื่อยๆ
จนวันหนึ่งนักฟุตบอลคนนั้นอาจจะก้าวขึ้นมา
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มันเหมือนกับว่าโอเค
สนิทกันแล้วทำอะไรมันก็จะติดต่ออะไรกันมันก็ง่ายขึ้น

ตัวที่ประเภทหลุดแล้วถึงประตูทันที
จ่ายบอลแบบได้เสียหรืออะไรทำนองนี้
ซึ่งสมัยนั้นเขาดูกันไม่ยากหรอก
นี่ประสบการณ์ตรงเลยก็มีสโมสรสโมสรหนึ่งนะครับ

แต่วันไหนที่เขาจ่ายฟุตบอลขวางสนาม
คือไม่ให้มันก้าวขึ้นไปข้างหน้าเนี่ย
วันนั้นน่ะคือวันที่เขาล้มบอลเขารับเงินมาแล้ว
คือตอนนั้นไม่ใช่สองสนาม ถึงสี่สนามเลยนะครับ มีทั้งสนามเทพหัสดินสนามทัพบก ที่
ที่สนามอุดมสุข

ปีนั้นก็คือ สี่ เกมเนี่ยมีผลต่อการลุ้นแชมป์นะครับ
ก็ปรากฏว่าเกมที่สนามเทพหัสดินเนี่ย
เป็นเกมที่เป็นรอยด่างของฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีก
ใน อดีตนะครับก็คือเป็นเกมที่ทหารอากาศชนะธนาคารกรุงเทพ
ก็ทำให้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกต้องปรับเปลี่ยนระเบียบการแข่งขัน
เริ่มมานับ head to head ก่อน ก่อนที่จะนับผลต่างประตูได้เสีย
ในชุดนั้นก็จะมีคุณวิรัช ชังพานิชนะครับ สมัยนั้นท่านเป็นอุปนายกของสมาคมฟุตบอล
ก็เป็น หัวหน้าคณะทำงานในการ สืบหาข้อมูลเกี่ยวกับเกมนัดนี้
แล้วก็บทสรุปสุดท้ายก็ได้ข้อมูลที่ชัดเจนว่ามีการล็อกผลการแข่งขัน นะครับ
แล้วก็มีการปรับ ผู้บริหาร ของสโมสรธนาคารกรุงเทพพาณิชยการ
ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับวงการฟุตบอลน่าจะสองปีนะครับ
ก็ถือว่าเป็นบทลงโทษที่รุนแรงแล้วก็เฉียบขาด
แล้วก็มีบทสรุปออกมาเป็นรูปธรรม
อันนี้ผมพูดแบบตรงไปตรงมานะที่
แหล่งข่าวข้อมูลที่เชื่อถือได้ก็บอกว่า
ผู้ตัดสินจะรับงานอย่างเช่นสมมุติว่า

คนที่มีเป็นหัวเนี่ยเขาเหมามาเลยสองล้านเนี่ย
แล้วจากนั้นในสองล้านเนี่ยค่อยมากระจายให้กับลูกน้องตัวเอง
ที่ไปทำหน้าที่ในเกมต่างๆอีกทีนึง
จะกระจายมากน้อยขนาดไหนหรือจะมีคนที่เหนือกว่า
ตัวผู้ตัดสินตัวนี้เป็นกินหัวคิวอีกที

จากนั้นเนี่ยผู้ตัดสินคนนั้นๆเนี่ยเวลาไปทำหน้าที่ก็
ถ้าเนียนๆหน่อยคุณก็ต้องสลับ
คนโน้นคนนี้คือคุณต้องมีในเครือข่ายคุณต้องสามสี่คนอะ
แล้วให้สลับไปทำหน้าที่แล้วก็มีใบสั่งไป
แต่ถ้าไม่เนียนเนี่ย บางคนก็ให้เป่าทำหน้าที่ติดๆกัน
ตอนหลังๆแฟนบอลเขาไม่โง่ฮะ
เขาเห็นไอ้คนนี้ทำหน้าที่ให้ทีมนี้ติดติดกันเนี่ย
เขาก็ต้องมีความเคลือบแคลงสงสัยหรือเป็นเรื่องเป็นราว
เหมือนอย่างที่บางทีมเกิดขึ้นมาเร็วๆนี้ นะครับ
ซึ่งบางคนบอกว่าเอ๊ะไอ้เรื่องพวกนี้มันมีความเกี่ยวพันกันหรือเปล่า
กับการไปลอบทำร้ายผู้ตัดสินมันก็ต้องมีบ้าง
เอาล่ะนี่เป็นเสียงสัมภาษณ์ของเราบรรดานักข่าวนะครับ
ที่ทำข่าวกันมานานแล้วในต่างกรรมต่างวาระกันต่างเวลากัน
คืออยู่กับฟุตบอลไทยในทุกยุคทุกสมัย
ในยุคนี้พวกเขาก็ยังอยู่กันอาจจะเปลี่ยนแปลงบทบาทตัวเองเป็นผู้บรรยายกีฬาเป็นอะไรไปบ้าง
อย่างพี่บีตรงนี้ก็กำลังรักษาอาการป่วยอยู่แต่แน่นอน